การไล่ล่าคนร้ายสองคนที่ลวงคนขับรถจักรยานยนต์รับจ้างเข้าไปในทางเปลี่ยวแล้วก็ไปฆ่า
ชิงรถชิงทรัพย์ไปบริเวณใต้ทางด่วนแถวดอนเมืองสงประพานะครับ
ผู้เห็นเหตุการณ์เขาบอกเขาเล่าแบบนี้เขาได้ยินเสียงผู้ตายร้องขอชีวิต
ผมยอมแล้วผมยอมแล้วแต่ว่าผู้ก่อเหตุไม่ยอมฟัง
แทงไป๑๕แผลจนเสียชีวิตนะครับ
จากเหตุการณ์ที่สองคนร้ายฆ่าชิงรถจักรยานยนต์ของรถจักรยานยนต์รับจ้าง
บริเวณหน้าศรีเปี่ยมสุขรีสอร์ทถนนใต้ทางด่วนอุดรรัฐยา
ซอยบ้านพักคนชราหมู่หนึ่งอำเภอเมืองปฐุมธานี
ผู้ตายคือนายนพดลอมรสุขสรรค์หรือว่าคุณหน่องอายุห้าสิบสี่ปี
สภาพศพนอนหงายสวมกางเกงยีนสวมเสื้อลายสก๊อตแล้วก็มีเสื้อวิน
ตามร่างกายถูกแทงด้วยของมีคมหลายแผลท่วมร่างกายสิบห้าแผลจนเสียชีวิต
และพบรอยเลือดอยู่ที่เกิดเหตุจำนวนมากทีเดียว
ทะเบียนหนึ่งกไก่ชชิงหนึ่งสามหนึ่งห้ากรุงเทพมหานครก็ถูกชิงทรัพย์หายไป
พยานเขาเห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังแบบนี้
คืนเกิดเหตุเนี่ยได้ยินเสียงเออะโวยวายคล้ายคนมีเรื่องทะเลาะกัน
ก็เลยมองรอดช่องบานเกร็ดออกไปดูพบว่ามีชายสองคน
โดยคนหนึ่งใส่เสื้อสีดำแขนสั้นอีกคนสวมเสื้อคลุมสีดำแขนยาว
ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์รับจ้างมานะฮะก่อนจะจอดตรงที่เกิดเหตุ
ชายคนที่นั่งซ้อนตรงกลางขอลงไปปัสสาวะริมทาง
ก่อนที่คนซ้อนท้ายข้างหลังจะล็อกคอคนขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง
กระชากลงจากรถแล้วก็แทงเข้าไปหลายแผล นะฮะ
ผู้ตายพยายามร้องขอชีวิตแล้วผมยอมแล้วผมยอมแล้ว
แต่ว่าคนร้ายยังไม่ยอมหยุดจ้วงแทงอย่างไม่ยั้งมือจนเสียชีวิต
จากนั้นคนร้ายก็ขี่รถของผู้ตายแล้วก็หลบหนีไปครับ
แล้วก็เห็นคนกลางอะลงมาฉี่ลงมาฉี่ก็เห็นคนข้างหลังสุดน่ะคนที่สาม
กระชากลุงลงแล้วก็ล้มฝั่งนี้ ล้มฝั่งนี้เสร็จแล้วก็ คุยกันอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน
พอสักพักเห็นยกมีดขึ้นมามีดหรือปืนอะไรอย่างนี้คิดในใจ
มีดหรือปืนอะไรอย่างเงี้ย ก็เห็นก็ลุงเขาก็ขยับตัวแบบจะวิ่ง ใช่จะหนีอะไรอย่างเงี้ย
เข้ามาเดินแล้วก็ลุงเขาหนีหนีมาก็แทงอีก
ตำรวจชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูทรปากครองรังสิต
พร้อมด้วยตำรวจชุดสืบสวนภูทรภาคหนึ่งครับ

เมืองต้นกล้องวงจรปิดที่สามารถบันทึกเหตุการณ์
ขณะที่รถมอเตอร์ไซค์ขี่ผ่านไปครั้งแรก
ก็มีคนขับรวมผู้ซ้อนจำนวนสามคนจับเอาไว้ได้นะครับ
ที่ไม่นานจะมีการขี่ผ่านออกไปทางเดิม
ก็เหลือแค่สองคนคือมีคนเขียวคนซ้อนเท่านั้น
ซึ่งสอดคล้องกับคำให้การของพยานที่เห็นเหตุการณ์
โดยจะเร่งติดตามคนร้ายดำเนินคดีให้ได้เร็วที่สุดนะฮะ
ซึ่งจากข้อมูลของลูกของผู้ตาย
บอกว่าคุณพ่อเนี่ยตอนแรกขับวินช่วงกลางวันตอนเช้า
แต่ว่าด้วยความเป็นห่วงผู้โดยสารช่วงกลางคืน
กลัวจะไม่มีรถเดินทางก็เลยเปลี่ยนมาขับวินช่วงกลางคืน
และสุดท้ายตัวเองก็มาประสบเหตุจนเสียชีวิตแบบนี้นะครับ